ส่วนวิกฤตเตียงไม่พอหมอไม่พอบุคลากรไม่พอตอนนี้

ผู้ป่วยในกลุ่มสีแดงแล้วก็กลุ่มสีเหลือง
มาถึงจุดนี้นักวิชาการบางท่านบอกว่า
ถึงเวลาที่ต้องเลือกว่าใครจะได้ไปต่อ

หรือใครจะต้องไปกักตัวเองอยู่ที่บ้าน

เพราะว่ามันวิกฤตจริงจนบางคนต้องแบบปล่อยให้เสียชีวิตแบบนี้
มาวิเคราะห์กันรวมถึงประเด็นทางการเมือง
เพราะว่าผ่านวาระไปเพียงร่างเดียวหนึ่งในสิบสามร่าง
เป็นร่างที่สิบสามของประชาธิปัตย์นะฮะ
มีรายละเอียดอย่างไรติดตามจากอาจารย์สุภาพครับ

สวัสดีครับ คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ประเด็น ใหญ่เรื่องสำคัญวันนี้ ครับ
ขอขีดเส้นใต้ควบเรื่องทั้งสองประเด็น
สถานการณ์โควิดกับสถานการณ์ทางการเมือง

เอาเรื่องสถานการณ์โควิดสถานการณ์เตียงเต็มก่อน
เมื่อวานนี้ขีดเส้นใต้ฉายภาพให้ดูว่า
เตียงสำหรับรองรับผู้ป่วย
ไม่ว่าจะเป็นห้องไอซียูความดันลบ
ไม่ว่าจะเป็นหอผู้ป่วยวิกฤต
ห้องไอซียูรวม ห้องผู้ป่วยสีเหลือง
หรือเตียงห้องสามัญสภาพมันเป็นยังไง
นี่ทำตารางให้ดูว่า
เหลือว่างอยู่แต่ละประเภทเนี่ยว่างอยู่เท่าไหร่
ถัดมาวันนี้มีคำยืนยันเพิ่มเติม
จากหมอผู้บริหารโรงพยาบาลตามมาหลายคน
หมอรามาก่อน หมอรามาชี้วิกฤตเตียงโควิด
ห่วงจะเป็นแบบอินเดีย
อันนี้ก็ตรงกับที่ผมยกตัวอย่างเมื่อวาน
เพราะที่เราเห็นในโทรทัศน์
สภาพโรงพยาบาลอินเดียบางแห่ง

ถึงขั้นว่าเตียงเดียวกันต้องนอนตะแคง
ให้ออกซิเจนกันสองคน
แล้วต้องล้นออกมานอนกันริมทางเดิน
นอนกันหน้าตึก ให้ออกซิเจนกันตรงนั้น

วันนี้คุณหมอสุภโชคเกิดลาบ
จากโรงพยาบาลรามาท่านเปรียบเทียบ
เรื่องการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์
ท่านบอกว่าบุคลากรทางการแพทย์เป็นด่านหน้า
กำลังต่อสู้กับสงคราม
ประหนึ่งว่าเป็นชาวบ้านบางระจันทร์

แล้วเอาจอบเอาขวานเอามีดมาสู้ศึก
ขอปืนใหญ่ไปแต่ไม่ได้มาได้แต่ปืนแก๊ป
และตอนนี้พยายามหล่อปืนตีดาบใช้ดาบไปตามมีตามเกิด
แล้วพอมาถึงสถานการณ์นี้จะยังไงต่อ

โรงพยาบาลหยุดตรวจโควิดเพิ่ม
เพราะไม่มีเตียงให้รับรักษา
อันนี้ก็เพราะว่ากฎเกณฑ์กติกาของกระทรวงหนาสุข
ท่านบอกว่าโรงพยาบาลไหนตรวจเชื้อโควิดเจอ
โรงพยาบาลนั้นต้องรับผู้ติดเชื้อคนนั้นเอาไว้รักษา
ทีนี้ประเด็นก็คือเมื่อโรงพยาบาลหลายแห่งเจอสภาพเตียงเต็ม

มีสภาพเหมือนกันแบบนี้เขาก็ไม่รับตรวจสิครับ
เพราะถ้าตรวจเจอต้องรับไว้

ไม่รับตรวจแล้วมันจะเกิดอะไรตามมา
มันก็ติดเชื้อแล้วคนที่ติดเชื้อก็แพร่เชื้อต่อไปเรื่อย
โดยเฉพาะคนที่ติดเชื้อไม่มีอาการ
เขาถึงบอกว่าตอนเลขตัวเลขคนติดเชื้อตอนนี้ที่แถลงออกมาเนี่ย

เพราะไปตรวจแล้วไม่ได้รับตรวจตั้งเยอะแยะ

ที่เป็นนักเทคนิคการแพทย์เขาเรียกว่าหมอแหลปพอนดาแพนด้าชื่อภาคภูมิเดชหัสดิน

บอกมีคนมาขอความช่วยเหลือเข้ามามากในช่วงนี้
สิ่งที่ได้ฟังคือรู้ว่าติดเชื้อโควิด
แจ้งไปที่ไหนก็ไม่มีรถพยาบาลมารับไปรักษา
บางรายบอกว่าติดทั้งครอบครัว ก็นอนรอกันท่องทั้งครอบครัว แล้วก็เกิดสภาพ นอนรอเตียงจนตายคาบ้าน เพราะไม่มีใครมารับสถานการณ์นี้กลับมาอีกแล้ว
ทีนี้ นอกจากรอเตียงจนตายถ้าติดเชื้อแล้วไม่ได้รับการรักษา
ไม่ได้รับการสวด มันก็จะมีอย่างที่บอกก็คือกลายเป็นผู้แพร่เชื้อต่อไปเรื่อย
อันตรายครับ คุณหมอคนหนึ่ง
ชื่อรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงยุวเรศ สิทธิชาญบัญชา
ท่านเป็นรองคณะบดีฝ่ายศูนย์
ความเป็นเลิศของโรงพยาบาลรามาธิบดี ท่านโพสต์ข้อความ แล้วก็กลายมา
วิชยุทธ ท่านบอกว่าแนวโน้มคนติดมันเพิ่มขึ้นคนเสียชีวิตเพิ่มขึ้น ดูจำนวนเตียงที่คนไข้เข้ามานอนโรงพยาบาล
เพิ่มขึ้น คือมันชัดเจนแล้วว่า มันหยุดไม่อยู่แล้วตอนนี้
เอาไม่อยู่แล้ว เตียงห้องไอซียูคนป่วย แล้วคนที่ป่วย
หนักก็เพิ่มขึ้นมาด้วยมันไม่ใช่ป่วยเบาป่วยหนักขึ้น
อีกทางเดียวคือต้องเร่งฉีดวัคซีนเข็มแรกให้ได้มาก
ที่สุดนี่เรื่องเตียงเต็มเมื่อกี้ก็เป็นข่าวว่านายกสั่ง
ให้เพิ่มเตียง ไอซียูขึ้นมาหนึ่งร้อยสองร้อยเตียงแต่ใน
ทางปฏิบัติมันไม่ง่ายไปเอามาจากไหนล่ะครับสถานที่ก็
ดีเตียงก็ดีเตียงที่ไอซียูใส่เครื่องช่วยหายใจเนี่ย
มันไม่ได้มากันได้ง่ายง่ายฉะนั้นเรื่องการเร่งฉีด
วัคซีนซึ่งมันขาดตอนแล้วก็ส่งผลให้ฉีดไม่เป็นไป
เป้าอย่างนี้เนี่ย มันจะส่งผลไปถึงคำถามที่
หัวข่าวให้พอได้ประเด็น กระทรวงมหาดไทยเนี่ย
บิ๊กป๊อกแย้มส่อล็อกดาวน์กทม รอสบคพิจารณา
บิ๊กป๊อกคือรัฐมนตรีพลเอกอนุพงศ์รัฐมนตรีมหาดไทย
ถามว่า แล้วสบคว่ายังไง
ล่าสุด พลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์ผู้อำนวยการสปกสปค.
บอกว่าสบคยันยังไม่ล็อกดาวน์กอทม.
ตอนนี้คือตอนนี้นะยังแต่วันข้างหน้า
ยังไม่รู้จะเอายังไงไม่ล็อกดาวน์กอทม.
แต่จะเพิ่มความเข้มก็ต้องดูกันทุกมิติ
นี่คือสภาพการที่เราเราจะต้องระวังตัวกันให้มากที่สุด
ช่วยตัวเองกันให้มากที่สุด ทีนี้มาถึงประเด็นเรื่องการเมือง
ขีดเส้นใต้ทิ้งเอาไว้หน่อยเพราะนี่วันนี้เป็นวันสุดสัปดาห์แล้ว
เพื่อที่จะบอกว่าเรื่องใหญ่ทางการเมืองที่เราต้องรับรู้
เราต้องสนใจเราทิ้งไม่ได้คือเรื่องการแก้รัฐธรรมนูล
เพราะว่าเรื่องของรัฐมนูลมันคือชะตากรรมและอนาคตของประเทศ
อนาคตของประชาชนคนไทย เราจะได้นักการเมืองแบบไหน
เราจะได้รัฐบาลแบบไหน เราจะได้นายกแบบไหน
ตัวกำหนดอยู่ตรงรัฐธรรมนูลครับ เมื่อวานต่อเนื่องมาถึงเมื่อคืนที่ผ่านมา
รัฐสภาที่ประกอบไปด้วยสสสวเขาลงมติแก้รัฐมนูลเรียบร้อยแล้ว
สรุปก็คือ ที่เสนอแก้กันสิบสามร่างเนี่ย
ผ่านวาระรับหลักการร่างเดียว เพราะว่าสวเอาด้วยเพียงร่างเดียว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

หนดไว้ว่าให้มีสอสอเขตสี่ร้อยและมีบัญชีรายชื่อหนึ่งร้อยที่เหลือสิบสองร่าง
ตกหมด เพราะว่าสวเขาไม่เอาด้วย แม้กระทั่งร่างของพปชรพลัง
ประชารัฐที่หมกมองกันว่าเออเป็นเนื้อเดียวกันกับสว ก็ถูกสว.
ตีตกครับสวตีตกร่างพลังประชารัฐเพราะอะไรเพราะว่า
เขาไม่เอาสองมาตราที่พลังประชารัฐเสนอพ่วงเข้าไป
คือมาตราสี่สิบสี่กับมาตราสี่สิบห้ามาตราสี่สิบสี่
เนี่ยแก้ให้สสสวเข้าไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงกับการจัด
งบประมาณแผ่นดินได้ ซึ่งในรัฐมนูลปัจจุบันเขา
ไม่ให้ยุ่งใครไปยุ่งก็ถูกลงโทษ ส่วนมาตราร้อย
แปดสิบห้า คือแก้ให้สสสว เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องการ
แต่งตั้งการโยกย้ายเลื่อนตำแหน่งค่าราชการได้ ของ
ปีหกศูนย์เขาไม่ให้เข้าไปยุ่ง ส่วนประเด็นสำคัญ
ที่สุด ประชาชนสนใจที่สุด ไม่ผ่านด่านสวตามคาดจริง
คือประเด็นที่เรียกกันว่าปิดสวิตช์สวประเด็นตัดอำนาจส
วไม่ให้ร่วมโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเหมือนครั้งที่ผ่านมา
ไม่ผ่าน ไม่ทะลุกำแพงมีสอสอไม่กี่คนเท่านั้น
ที่เห็นด้วย ฉะนั้นถ้าเป็นไปตามนี้สรุปนะครับ
การเลือกตั้งครั้งหน้าสวยังมีอำนาจร่วมโหวตนายกได้เหมือนเดิม
นายกจะเป็นใครนายกจะมาจากไหน
สวจะเป็นตัวแปรสำคัญในการกำหนดเหมือนเดิม
เพราะว่าสวเทคะแนนไปกับสสฝากไหน
ฝากนั้นก็ชนะได้เป็นรัฐบาล
นั่นเป็นเพราะว่า พักปัญหาก็คือว่า
ถ้าเป็นอย่างนี้ ถ้าเป็นอย่างนี้ ทฤษฎีการสืบทอดอำนาจ
ก็ยังเปิดอ้าซ่าอยู่เช่นเดิม
ภาษาวัยรุ่นอย่างนี้เขาเรียกว่าจบข่าวครับ
แต่ถ้าภาษาพระเขาเรียกว่าเอวังก็มี
ด้วยประการราชนีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ต้องตอบรับแบบนี้สาธุนี่แหละอาจารย์ขอบคุณอาจารย์นะ
มีทั้งสองเรื่องเลยนะฮะทั้งเรื่องของสถานการณ์โควิด